แหละที่จะเป็นฝ่ายเสียชีวิตไม่ใช่นายลำเภย ตอนที่มันแทง ผมล้มลงเอามีดแทงแล้วเขาเอามีดมือกำมีดมันออกนะถ้าผมไม่ใส่เสื้อกรอกผมตาย
ส่วนเรื่องของการใช้อาวุธปืนนะคะหมวดวิจิตรบอกว่าก็ตัดสินใจดึงปืนออกมา
แล้วก็ยิงออกไปหนึ่งนัดแรกเพื่อขู่
ยิงออกไปนัดที่สองหลังจากที่นายลำเภยกระหน่ำฟันเข้าที่ศีรษะจนเขาเนี่ยกระโหลกเปิด
ตอนนั้นเลือดไหลเข้าตามองอะไรแทบไม่เห็นก็ไม่สามารถเก็บปืนได้
นอกจากนี้นะคะที่บอกว่าทำไมถึงยิงซ้ำเนี่ยค่ะ
คือหมวดวิจิตรบอกว่าคือตัวนายลำเภยเนี่ยมีมีด
แล้วฟันใส่หมวดวิจิตหมวดวิจิตก็พยายามที่จะหยิบหยิบมีดขึ้นมา
เพราะกลัวว่านายลำเภยจะคว้ามาฟันใส่เขาอีก
วิจิตรบอกว่าเขาเองเป็นคนที่ถนัดซ้ายนะคะ
หยิบมีดขึ้นมาในมือซ้ายแล้วก็ หยิบถือมีดเอาไว้
กลัวนายลำเภยจะคว้ามีดแล้วมาทำร้ายเขาอีก
มือขวาเนี่ยถือปืนค่ะแต่ว่าช่วงที่เดินเข้าไปหาในลำเภย
นายลำเภยจับขาก็เลยเสียหลักจะล้ม
วิจิตบอกว่าเหตุการณ์มันเป็นลักษณะแบบนี้
ยืนยันว่าไม่ได้เจตนาฆ่าไม่ได้ยิงในระยะเผาขน
ตามที่มีการตั้งข้อสังเกตนะคะ
บอกว่าผู้ตายจับขาเลยเสียหลักจะล้มเลยปืนลั่น
แต่ว่าภูมิกับการสพพลสวรรค์บอกว่าเรื่องนี้
ระหว่างการสอบสวนนะครับว่าความจริงเป็นยังไงกันแน่
หากพบว่ามันไม่ได้เกิดจากปืนลั่นเป็นการตั้งใจยิง
ก็ต้องแจ้งข้อหาเพิ่มนะครับข้อหาตอนนี้นะฮะ
ที่ตั้งเอาไว้ก็คือประมาทจนเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
ซึ่งหมวดวิจิตรรับทราบข้อกล่าวหาไปแล้วและให้การปฏิเสธนะครับ
วันนี้ตำรวจสพพลสวรรค์ไปแสดงความเสียใจกับครอบครัวของนายลำเภยนะครับ
มีพี่สาวแล้วก็มีกำนันตำบลบ้านค้อแล้วก็ลูกชายด้วยนะครับ
ที่มาพูดคุยลูกชายนี่เพิ่งอายุสิบห้าปีนะครับลูกชายนายลำเภยผู้ตาย
บอกว่าวันเกิดเหตุกำลังไปรับป้ากลับบ้าน
มีเพื่อนมาบอกว่าพ่อถูกยิงที่ขาตอนนั้นรีบขี่รถกลับมาที่บ้าน
ทีแรกคิดว่าพ่อไม่น่าจะเป็นอะไรมากก็แค่ถูกยิงที่ขาอาจจะบาดเจ็บ
แต่พอมาถึงพบว่าพ่อเสียชีวิตไปแล้วซึ่งทุกวันนี้ยังทำใจไม่ได้
เพราะภาพสุดท้ายที่ได้ดูก็คือพ่อเนี่ยบอกลาเป็นครั้งสุดท้าย
ซึ่งภาพนั้นยังติดตามมาจนถึงวันนี้ คิดว่าโดนขาแกคงไม่เป็นไรมั้ง คิดว่ามาดูพ่อยังไม่เป็นอะไรครับนี่พี่
ดให้ดูบอกว่าดูหน้าพ่อครั้งสุดท้ายนะ ผมก็ร้องครับ ทางครอบครัวเขาก็เป็นห่วงอนาคตของลูกชายของผู้ตาย

เรียนหนังสืออะไรพวกนี้จะเป็นยังไงต่อนะฮะ
แต่ทางตำรวจเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะดูแลให้นะครับ